เรื่องปืนอีกเหมือนกันยังไม่รู้สาเหตุ
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะที่จังหวัดยะลา
วัยรุ่นสามคนไปเที่ยวงานประเพณีชักพระ
ขากลับเจอคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์
ไล่ยิงบาดเจ็บสามคนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะคะ
กู้ชีพต้องไปผสมพยาบาลให้วัยรุ่นสามคน
ที่ถูกคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ประกบยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
หน้าโรงเรียนอนุบาลยะลานะคะเมื่อตอนตีสองที่ผ่านมาค่ะ
คนบาดเจ็บเนี่ยเป็นเด็กทั้งนั้นเลยนะคะ
คนแรกเป็นเด็กหญิงอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดและขนาดที่หน้าผาก
และต้นขาขวาจุดละหนึ่งแผล คนที่สองเป็นเด็กชายอายุสิบห้าปีค่ะ
กระสุนเข้าที่น่องขาขวาหนึ่งแผลแล้วก็ปวดไหล่ขวาด้วย
คนที่สามเป็นเด็กชายอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีมีแผลถลอกตามร่างกาย
จากรถมอเตอร์ไซค์ล้มก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกันทั้งหมดนะคะ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าวัยรุ่นสามคนนี้ไปเที่ยวงานประเพณีชักพระที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลา
ในงานก็มีการแสดงดนตรีดนตรีเลิกสามคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านซ้อนสามกันมานะคะ
มุ่งหน้าไปทางสี่แยกคุรุหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีแดง
หมายเลขทะเบียน แปดห้า จำหมวดตัวอักษรกับจังหวัดไม่ได้
มอเตอร์ไซคันนี้ขี่ไล่ตามมานะคะแล้วก็เอาปืนยิงใส่หลายนัด
มอเตอร์ไซค์ของทั้งสามคนก็เลยล้มลงแล้วหลังจากนั้นคนร้ายก็ขี่รถหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้าย แล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่สิบยะลาก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อที่จะดูว่าสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยเกิดจากเรื่องอะไรหรือว่าทั้งสองกลุ่มนี้มีปัญหากันหรือไม่อย่างไรค่ะ